อากาศแล้วก็ธรรมชาติที่บริสุทธิ์

ภาคเหนือถูกไหมคะ โอ้โหก็ต้องไปที่นี่สิครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่
สูดโอโซนให้เข้าสู่ร่างกาย

เส้นเลือดกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะที่นี่นะคะ
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นทุ่งนาขั้นบันได

พื้นที่กว่าร้อยไร่ครับโอ้โห

นาขั้นบันไดที่บ้านขุนแปะนี่คุณผู้ชม
มองดูสีเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา

ก็เต็มไปด้วยธรรมชาติ

เลยทีเดียวครับนี่ก็อยู่รอบรอบ
โครงการหลวงขุนแปะตำบลบ้าน
แปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ที่เชียงใหม่โครงการหลวงเยอะแล้วก็เปิดเป็น
สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นโฮมสเตย์เนี่ย

เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ
ความสูงเนี่ยมันต้องบอกหน่อยเนาะ

สูงจากระดับน้ำทะเลหนึ่งพันสามสิบห้าเมตร

ก็เหมาะกับการท่องเที่ยว

เพราะฉะนั้นก็เปิดรอคุณผู้ชม

สามารถขับรถยนต์ส่วนตัวไปได้เลย
จากเชียงใหม่เนี่ยนะคะไปตามถนนทางหลวง
หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดสายเชียงใหม่

แล้วก็ถ้ำวัดตองเลี้ยวขวาอีกนิดนึง

เออขับรถแบบนี้ซ้ายขวา

เพราะว่าการขึ้นดงขึ้นดอยเนี่ย

บางเส้นทางเนี่ยมันก็มีความ
คดเคี้ยวเลี้ยวเลาะอยู่พอสมควร
ใช่แล้วก็ต้องแบบว่าระมัดระวังกันมากขึ้น
เป็นพิเศษด้วยสำหรับการขับรถไปท่องเที่ยว